ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตีแสกหน้า สนับสนุนโดย Royal
เฮาส์สร้างบ้านด้วยสมอง

ตีแสกหน้าไทยรัฐทีวี

ดูสถานที่ของทันทสถาน

ที่คนที่แม้จะเป็นนักโทษ

ป่วยก็ต้องมา

ถ้าเจ็บถ้าป่วยทั้งกรมราชธรรม

เขาก็ต้องดูแลรักษา

ไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะครับ

ทุกคนครับที่เป็นนักโทษ

หมอพยาบาลเจ้าหน้าที่

และที่นี่ก็เหมือนกับ

เพราะว่าเป็นทันสถาน

กว่าสามร้อยกว่าชีวิตฮะ

ความปลอดภัยดูแลเช่นเดียวกับ

และหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์

แล้วท่านคงจะถามผมใช่ไหมครับ

ช่วยหน้าที่เช็ดขี้เช็ดเยี่ยว

เก็บศพก็เชื่อไหมล่ะครับ
ผมเก็บศพไปรวมทั้งสิ้นเนี่ย

เมื่อวันที่สิบหกธันวา สองห้าห้าเก้า

ทำดอกไม้จันทร์ร่วมหนึ่งล้านดอก
ในเรือนจำทั่วประเทศนะฮะ

ในพิธีพระบรมศพ

วันนี้ออกมานอกสถานที่
ก็ต้องออกมาที่ที่ที่ท่านไม่เคยเห็น

แล้วจะได้เห็นสภาพที่เขาว่า

มีโทษทันสาหัสแค่ไหน

แล้วเขาจะได้รับการดูแลอย่างไร
เดี๋ยวตามผมชูวิทย์เข้าไปดูข้างในเลยครับ

หมอนะครับ

ทำงานกันกว่าสามร้อยกว่าคน

เพียงพอหรือไม่มีมาตรฐานเทียบเท่ากับ
โรงพยาบาลรัฐหรือไม่อย่างไร

ตรงนี้ผมเดินเข้ามาภายใน

ที่จะเจ้าหน้าที่ทุกท่าน

สิ่งของต้องห้ามต่างเช่น

ที่เจ้าหน้าที่ต่างจะต้อง

ห้ามนำเข้าไปภายในโดยเด็ดขาด

กรมราชธรรมที่เข้มงวดโดยฝากไว้

และนี่คือจุดเริ่มต้นครับ
เดี๋ยวลองเข้าไปดูซิ
ข้างในเขาเป็นยังไง
มีความเป็นอยู่เป็นยังไงบ้าง

สวัสดีครับ

นี่หม่อมหรือเปล่า

นี่ นี่ผอมลงหรือเปล่าเนี่ย ครับผม ขอบคุณมากครับ
บริเวณนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่มีการตรวจตราอย่างเข้มงวดนะ

แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่ยืนถือเครื่องมือที่จะตรวจ
นะครับคือไม่ใช่ว่า
จะเดินเข้ามาหรือแม้กระทั่งเป็นเจ้าหน้าที่เอง

เพราะว่าของที่เป็นของใช้ส่วนตัว
เงินทองหรือแม้กระทั่ง

เป็นเจ้าหน้าที่เองก็ต้องรับการตรวจนะครับ

กรมราช

ครับ เดี๋ยวลองเข้าไปแล้วนะฮะ

นี้เป็นบริเวณด้านหน้าที่เมื่อกี้เราผ่านมาคือการตรวจตาที่เข้มงวด
ของเจ้าหน้าที่เพื่อไม่ให้สิ่งของผิดกฎหมายหรือสิ่งใดล่วงล้ำเข้ามา
นี่เป็นทางเข้าของทางโรงพยาบาล
ตรงนั้นเป็นที่เรียกว่าแดนหญิง
ซึ่งมีการแบ่งนักโทษชายหญิงออกจากกันฮะ
แม้ว่าเป็นผู้ป่วยเขาก็ไม่ได้ปะปนกัน
บริเวณนั้นเป็นตึกของนักโทษหญิง
ส่วนนี้เป็นข้าวของโรงพยาบาลหลัก
นะลองเข้าไปดูกันครับ เราเข้ามาภายในโรงพยาบาล

ก็เทียบเท่ากับโรงพยาบาลรัฐทุกประการ
มีเจ้าหน้าที่ข้าราชการที่ทำงานอยู่ภายในโรงพยาบาลมากกว่าสามร้อยคน
ส่วนแรกครับ เวชระเบียนแน่นอนครับ
ผู้ป่วยก็คือนักโทษที่มาจากเรือนจำต่าง
ไม่ว่าจะเป็นโรคเช่นโรคเบาหวานโรคมะเร็งโรคไตโรคตับโรคผิวหนัง
ก็จะมาติดต่อที่เวทระเบียนก่อน
โดยมีผู้ช่วย
ใส่เสื้อขาวนี่แหละครับผมก็เคยทำหน้าที่นี้

เข้ามาติดต่อเพื่อค้นหาประวัติ

ก็จะมีห้องฉุกเฉิน

ที่มีมาตรฐานทั่วไปครับ

ความแกร่งของลูกผู้ชาย

มีเจ้าหน้าที่มีคุณหมอ
คอมพิวเตอร์เครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยนะครับ
นั่น อุโมงค์
ซึ่งสามารถที่จะสแกนโอ้โหเห็นรายละเอียด
เดี๋ยวรอยืนดูห้องฉุกเฉินหน่อย

สวัสดีครับ เอาสวัสดีหมอ
บริเวณนี้เป็นห้องฉุกเฉินฮะ
ทางเจ้าหน้าที่พร้อมตลอด

ก็หลายเรื่องฮะที่เกิดในเรือนจำนะฮะ
ถูกส่งตัวมาที่นี่ไม่ว่าจะบาดเจ็บจากการทำร้ายกันนะฮะ
บาดเจ็บจากเรื่องการเล่นกีฬาทุกอย่างฮะ
ก็สถานที่นี้ก็จะเป็นสถานที่ฉุกเฉินเช่นเดียวกับโรงพยาบาลรัฐทั่วไปครับ
มาตรฐานค่อนข้างดีนะครับ
ท่านผู้ชมอย่าไปคิดนะฮะว่าเอ๊ะโอ้โหนักโทษทำไมมีความเป็นอยู่ดีอย่างนี้
คือเรื่องบาดเจ็บเนี่ยมันเป็นเรื่องของมนุษยธรรม
ซึ่งถ้าไม่ทำเนี่ยปรากฏว่าถูกฟ้องนะครับก็เสียหายขึ้นมาอีก
ดังนั้นตรงนี้นะครับที่จะได้ให้เห็นถึงมาตรฐานการรักษาพยาบาลของโรงพยาบาลราชทัณฑ์ให้เห็นนะครับ
เมื่อกี้เราดูห้องเอ็กซเรย์ไปแล้วดูห้องฉุกเฉินไปแล้วเข้ามาก็มาเจอเวชระเบียนเดี๋ยวเราไปดูสิครับ
ห้องตรวจหมอต่างๆว่ามีมาตรฐานเป็นอย่างไรบ้างเชิญครับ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

อันนี้ อันนี้มี มีการมีเครื่องตรวจนะฮะ มีเครื่องตรวจ เครื่องตัดแว่นวัดสายตานะครับ นี่นะฮะ อันนี้เป็นตัว ตัววัดความดันลูกตา มีวันวัดความดันตานะครับมีอุปกรณ์ต่างๆนะฮะ โอเค อันนี้ตัวตรวจหัวใจ อะมีเครื่องตรวจคลื่นหัวใจ
ใครบอกมาตรฐานไม่ดีเนี่ยดูสิครับมาตรฐานดีแค่ไหนเนี่ยเขียนด้วยนะครับ
ซุปปีกไก่ข้าวน่องไก่อบข้าวต้มหมู
คืออันนี้เป็นทำให้ผู้ป่วยทานนะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องควบคุมนะครับ
ควบคุมทั้งความสะอาดควบคุมทั้งอาหารว่าจะต้องไม่ให้กินนั่นกินนี่นะครับ
เช่นเดียวกันครับนี่เป็นไก่ครับเพราะฉะนั้นที่เขาบอกว่ามาตรฐาน
มื้อละสิบสี่บาท ค่อนข้างที่จะจำกัดนะฮะ แต่ทำได้มากอย่างนี้
ก็เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่มีผู้ที่ดูแลควบคุมงบประมาณต่าง
เป็นไปตามมาตรฐานของทางโรงพยาบาลทั่วไป อันนี้ก็ต้องถือว่าของดีนะ
ต้องยกย่องต้องชมเชยนะครับอะไรไม่ดีแล้วก็ว่ากัน
อะไรที่ดีเราก็ต้องชมเชยเขาล่ะครับเดี๋ยวลองไปดูห้องอื่นอื่น
ต่อนะฮะ

ก็ต้องชมเชยเขาล่ะครับเดี๋ยวลองไปดูห้องอื่นต่อนะครับ

ก็ต้องชมเชยเขาล่ะครับเดี๋ยวลองไปดูห้องอื่นต่อนะครับ

ก็ต้องชมเชยเขาล่ะครับเดี๋ยวลองไปดูห้องอื่นต่อนะครับ
ก็ต้องชมเชยเขาล่ะครับเดี๋ยวลองไปดูห้องอื่นต่อนะครับ

ก็ต้องชมเชยเขาล่ะครับเดี๋ยวลองไปดูห้องอื่นต่อนะครับ
ก็ต้องชมเชยเขาล่ะครับเดี๋ยวลองไปดูห้องอื่นต่อนะครับ

ก็ต้องชมเชยเขาล่ะครับเดี๋ยวลองไปดูห้องอื่นต่อนะครับ
ก็ต้องชมเชยเขาล่ะครับเดี๋ยวลองไปดูห้องอื่นต่อนะครับ
เรามาถึงบริเวณ

ห้องฟอกไต ที่

ก็จะมีเตียงพร้อมกับ

จำนวนค่อนข้างจะสูง

โทษต่างเหล่านี้

ฟอกเพราะว่าถ้าไม่ได้รับการฟอก
ก็คงไม่เกินสองอาทิตย์

ทำความผิดกับการดูแล

กระทำความผิดตรงนี้มีมูลค่า

บางท่านบางคนก็ยังเป็น โทษที่ยังไม่ได้ตัดสิน
อันนั้นหมายความว่าเราก็ยังไม่ได้รู้นะว่า
เขากระทำความผิดจริงหรือไม่เพราะสารยังไม่ได้ตัดสิน
ยังอยู่ระหว่างการต่อสู้คดีและประกันตัวไม่ได้ นะครับ
เพราะฉะนั้น บริเวณนี้ให้เห็นนะอีกห้องหนึ่งครับ
ก็ทั้งกรมราชธรรมเขาก็มีระเบียบนะฮะ
กรณีที่เป็นไตวายมะเร็งระยะสุดท้ายหรือว่าเป็นเอดระยะสุดท้าย
ถ้าได้รับการต้องโทษมาแล้วหนึ่งในสามก็อาจจะขอพักโทษได้
หรือมีการทุพลภาพเป็นการถาวร
ซึ่งต้องผ่านคณะกรรมการตรวจตรานะครับ
ก็อาจจะได้รับการพักโทษถ้าได้รับโทษมาแล้วจำนวนหนึ่งในสาม
เฉพาะนะฮะกรณีที่เห็นว่าเป็นโรคร้ายแรงจริง
เช่นมะเร็งระยะสุดท้าย เอดระยะสุดท้ายบ้าง
หรือว่าไตวายนะเข้าขั้นนะหมอ ก็จะเป็นผู้ตรวจตรานะครับ

ถึงแม้ว่าจะอยู่ในโรงพยาบาลราชธรรม
แต่การดูแล
ตรวจตรายังเข้มงวด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูสิครับ
ห้องคนไข้ต่างๆห้องตรวจต่างๆมีกรง มีลูกกรง กั้นนะครับ
เจ้าหน้าที่เดินตรวจนะครับลูกกรงหรือแม้กระทั่งการอยู่เนี่ย
ก็ไม่สามารถจะออกไปเดินเพ่นพ่านเออระเหยไม่ได้นะครับ
ต้องอยู่ภายใน ห้อง ที่หมออนุญาตให้อยู่แล้วก็มีลูกกรงปิดกั้นเปิดเป็นเวลา
ปิดเป็นเวลามีเจ้าหน้าที่เดินติดตามดูแล โดยตลอด
เพราะฉะนั้นเพื่อจะให้เห็นว่าระบบความเข้มงวดของกรมราชธรรมก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมล่ะครับ
แม้ว่าจะเป็นนักโทษ แต่การดูแลเอาใจใส่ในเรื่องเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ
จ่ายในการดูแลทั้งงบประมาณเกี่ยวกับเงินเดือนของเจ้าหน้าที่
เครื่องไม้เครื่องมือเอ็กซาเลย์เครื่องฟอกไตต่างเป็นจำนวนมาก
แต่ก็จำเป็นฮะ และผู้เสียสละอย่างยิ่งก็คือบรรดาเจ้าหน้าที่
หมอพยาบาล ซึ่งยอมมาทำงาน ใครอยากจะทำล่ะครับ
ก็เมื่อคนไข้เป็นนักโทษทั้งนั้นแหละครับ บางคนก็เป็นโอ้โหผู้ร้ายรายสำคัญ
บางคนก็เป็นผู้ร้ายฆ่าคน นะครับดังนั้นความเข้มงวดของทางกรมราชทัณฑ์ที่
ให้เจ้าหน้าที่มาดูแลก็ยังต้องเข้มงวดอยู่ฮะแต่ว่ากันคนละเรื่อง
ระหว่างเรื่องของการเจ็บป่วยนะครับในเรื่องโรคภัยไข้เจ็บต่าง
ก็ต้องรักษาตามมาตรฐานสากล
สนับสนุนโดย Beauty Buffet ร้านเครื่องสำอางสไตล์บุฟเฟ่สวยสุดคุ้มกว่า สองร้อยสี่สิบ สาขา
ดอกดารารัฐคือดอกที่ รัชกาลที่เก้าทรงโปรดนะครับ
และในขณะนี้ ทางกรมราชทัณฑ์มีนโยบายให้ ผู้ต้องขัง
และเจ้าหน้าที่ของทางราชทัณฑ์เองร่วมกันครับกับโครงการ ทำดอกไม้จันทร์
ถวายเป็นสักการะพระบรมศพ

ติดคุกติดตารางออกไปไหนไม่ได้

ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ

ล้วนได้รับการอภัยโทษ
ตามวาระต่างๆได้ลดหย่อนผ่อนโทษ
ผู้ที่อยู่ในเรือนจำก็อาจจะมีโอกาสยากครับ หรือแทบจะไม่มีโอกาสหรอกครับ
ที่จะได้ออกไปสัมผัสหรือว่าจะไปหาเครื่องไม้เครื่องมือ ไปทำดอกไม้จันทร์
ซึ่งทุกคนล้วน ร่วมแรงร่วมใจตั้งใจทำดอกดารารัตน์นี่แหละครับ
ซึ่งเป็นโครงการสำคัญจำนวนกว่าล้านดอกฮะทั่วเรือนจำไม่ใช่เฉพาะที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์นะ
ไม่ใช่เรือนจำเฉพาะในกรุงเทพทั่วทุกจังหวัดที่มีเรือนจำอยู่
รู้สึกว่าจะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เรือนจำทั่วประเทศไทยครับ ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่
นักโทษ เจ้าหน้าที่ร่วมแรงร่วมใจกันครับเดี๋ยวลองไปดูสิครับ
ว่า ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาล นายแพทย์วิรกิจ ที่ดูแลทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์นี้

เมื่อผมเข้ามาก้าวเข้ามาในนี้ก็ไม่เคยลืมครับว่าเคยได้ใช้ชีวิต
ได้ทำงานได้เป็นจิตอาสา ได้ ช่วยเหลืองานทุกอย่างเท่าที่จะทำได้
วันนี้ผมมีโอกาสผมก็กลับเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ออกมาประชาสัมพันธ์
เพื่อให้คนภายนอกได้รู้ว่า ข้างในในโรงพยาบาลนั้นมีเจ้าหน้าที่ที่มีใจ
มีข้าราชการมีหมอมีพยาบาลต่างๆที่ได้ ร่วมแรงร่วมใจนะครับ
ผมก็ถือโอกาสนี้กราบขอบพระคุณทุกคนที่ให้โอกาสได้ให้ผมกลับเข้ามา
รับใช้นะครับ ในฐานะสื่อมวลชนนะครับ
ไม่อยากมาเป็นนักผู้ต้องขังนะครับขอบคุณครับ
ตรงนี้จะเห็นกิจกรรมของบรรดาเจ้าหน้าที่

ทางเจ้าหน้าที่เขาใส่ชุดสีกากี
ส่วนผู้ต้องขังทั้งชายและหญิงก็
มีชุดสีขาวเนี่ยนะฮะ
เพื่อให้ท่านเห็นได้ ชีวิตแล้วก็กิจกรรมหนึ่ง
ที่ทางโรงพยาบาลราชทัณฑ์ได้
นี่คือดอกไม้จันทร์ซึ่งจะนำไป
ใช้ในการถวายสักการะพระบรมศพ

ก็มาอยู่ได้ประมาณสองเดือนเสร็จครับผม

แล้วมาร่วมกิจกรรมเนี่ย

รู้สึกมีความภูมิใจครับผม
ที่ได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของ
ในหลวงรัชกาลที่เก้าครับผม

แล้วก็ถึงแม้พวกกับผมจะกระทำความผิด
แต่พระองค์ท่านยังพระราชทานอภัยให้พวกกับผม
พวกกับผมก็จะพยายามประพฤติตนให้เป็นคนดี
จะทำงานสุจริตเลี้ยงดูครอบครัว
แล้วก็ จะ ประพฤติตนเป็นคนดี ในสังคมต่อไปครับผม
ออกเมื่อไหร่ อีกนานไหม
อีกสองปีกว่าครับสองปีเก้าเดือนครับ

เดี๋ยวลองคุยกับผู้ต้องขังหญิงดูบ้างนะครับ
เราต้องโทษอะไรคดีอะไร

มีความรู้สึกยังไงในการมาร่วมกิจกรรมครั้งนี้
ก็ดีใจที่ได้ทำอะไรเพื่อท่านบ้างค่ะ
ก็ได้ตอบแทนท่านที่ท่านมีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานอภัยโทษให้เราค่ะ อ่า
อยากตอบแทนบุญคุณท่านบ้าง

ภายหลังกำแพง
คนครับที่จะได้เข้ามาเห็นกิจกรรม

เป็นการร่วมมือร่วมใจโดยไม่ได้บังคับ
เป็นกิจกรรมที่ร่วมแรงร่วมใจกันจริงๆ

ผู้ต้องขังแต่ละคนล้วนได้รับพระราชทานอภัยโทษ

ชีวิตนี้เมื่อออกไปอยู่ภายนอกได้พบกับอิสรภาพ

และอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง

ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือบรรดาผู้ช่วย
ผู้ช่วยต่างที่อยู่ที่โรงพยาบาลนี้
ไม่ว่าจะไปลดน้ำไม่ว่าจะไปเข็น

หรือทำงานในลักษณะของจิตอาสา
เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวนะครับ
ช่วยเหลือต่างซึ่งแน่นอนครับ
ส่วนนี้ก็เป็นหน้าที่ของบรรดาผู้ต้องขัง
ที่มีจิตอาสา ตามเรือนจำต่างๆที่ทั้ง
ผู้คุมที่โรงพยาบาลนี้ไปเกณฑ์มา
หรือเป็นลักษณะของผู้ป่วย
ที่ได้มาอยู่ที่โรงพยาบาลแข็งแรงดีแล้ว
มีจิตอาสาอยากจะช่วยนะครับ
ก็สามารถที่จะช่วยได้
บริเวณที่ข้างหลังนี้ก็คือที่อยู่ของพวกเขาล่ะครับ
บรรดาพวกเขาก็มีอยู่ที่โรงพยาบาลนี้

หนึ่งพวกเขาจะต้องเป็นผู้ที่
ใกล้จะปล่อยตัว
ไม่มี โทษเกี่ยวกับคดีเพศ
คดียาเสพติด นะฮะและก็อาสาสมัครสมัครตัวเองเข้ามาทำ
ท่านผู้ชมก็คงเคยเห็นผู้ที่ไปมีโทษแล้วไปลอกท่อ

ใส่ชุดสีน้ำเงินไปกับรถบรรทุกสีเหลือง

มีเจ้าหน้าที่ราชธรรมเข้าไปควบคุมลอกท่อต่าง
บรรดาผู้ช่วยซึ่งเป็นนักโทษนั้นก็เช่นกันครับ
พวกเขามีจิตอาสาที่จะมาทำงานนะฮะ
แล้วก็ปฏิบัติตัวตามกฎระเบียบของกรมราชธรรมนะ
อยู่ด้านหลังนี่แหละครับอะไรที่อยู่ของเขา
เดี๋ยวลองไปพบฮะเขาก็ต้องมีชุด
ตอนนั้นผมอยู่ผมก็ใส่ชุดแบบนี้
เรามีคนไปกระแนะกระแหนว่าหาว่าผมใส่ชุดตีก๊อฟ
ก็ให้ไปดูแล้วครับคนที่ไม่รู้เนี่ย
มันแย่นะฮะมันจะต้องรู้หน่อย
ตรงนี้ก็คือบรรดาผู้ช่วย
ซึ่งมีจิตอาสามาทำงานต่างๆที่โรงพยาบาลมอบหมาย

บางคนไปอยู่ตามชั้นต่างต้องไปเช็ดเกี้ยว

คอยเป็นผู้ช่วยเหลือฟอกไตครับ
โอเคอยู่ห้องฟอกไตโอเค

สามปีกว่าครับ โอ้เนี่ยเห็นไหมครับ แล้วก็ทำหน้าที่อะไรที่นี่
อยู่ฟอกไตครับ อยู่ฟอกไตเนี่ย ผมลักทรัพย์ครับ
แล้วกี่ปี เออแล้วฟอกไตอยู่เหมือนกัน อ๋อ อ่าโทษหกปีครับ ฟอกไต
นี่ฟอกไตหมดเหรอ บรรดาคนต่างๆผู้ต้องขังต่าง
นั้นล้วนกระทำความผิดนะครับและก็ได้มาใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำก็
รอเวลาที่จะกลับออกไปใช้ชีวิตเช่นคนปกติ สังคมก็คงหวังว่าจะให้
โอกาสบุคคลต่างๆเหล่านั้น บรรดาผู้ต้องขัง ซึ่งมีจิตอาสามา
ช่วยเหลืองานของโรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็ โดยทั้งหมดนะฮะเป็นความผิดครั้งแรก
วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูชีวิต เบื้องหลังกำแพงซึ่งน้อยคนนะฮะ
ที่จะได้เข้ามาก็เป็นความกรุณาของท่านผู้อำนวยการ
โรงพยาบาลราชธรรมนะฮะท่านหมอวีรกิจซึ่งที่นี่แหละครับ
ซึ่งผมชูวิทย์เมื่อปีที่แล้วผมก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่
ทำงาน ได้เป็นผู้ช่วย เป็นจิตอาสา ในการช่วยเหลืองานโรงพยาบาล
และผมก็ได้ออกไปในโลกภายนอกนะครับกลับคืนสู่สังคม เช่นกัน
ผมก็หวังว่า วันนี้เราได้เข้ามาไทย ทำให้เห็นว่า ผู้ต้องขังต่างๆ
มีจิต ที่ระลึกถึง พระมหากรุณาธิคุณ ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทุกคนจึงร่วมมือร่วมใจกันทำดอกดารารัฐหรือดอกไม้จันทร์
เพื่อถวายเป็นสักการะ ระลึกเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
ท่านผู้ชมก็คงได้เห็นแล้วก็หวังว่าท่านผู้ชมคงเข้าใจ
ชีวิตของพวกเขาเหล่านั้นรวมถึงเจ้าหน้าที่
ที่ได้เสียสละเข้ามาทำงานใกล้ชิดดูแลนักโทษต่างๆเหล่านั้นด้วย
โรงพยาบาลก็เป็นกิจการที่ต้องใช้สตางค์ ใช้เงินจำนวนมากนะครับ
งบประมาณของหลวงก็มีอย่างจำกัด อย่างที่เมื่อกี้ผมพาไปให้ดู
จะไม่ว่าเครื่องฟอกไตเครื่องฉุกเฉินเอ็กซาเรย์อุโมงต่าง
นี่ถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนทำรายได้มหาศาลครับ
เพราะว่าคนที่เข้ามานั้นก็มีสตางค์ แต่โรงพยาบาลราชทัณฑ์นั้น
คนไข้ล้วนเป็นผู้ต้องขังเป็นนักโทษ ทั้งชายทั้งหญิงจากเรือนจำทั่วประเทศ
จะเอาเงินที่ไหนล่ะครับ ทางโรงพยาบาลก็ใช้งบหลวง
ซึ่งมีอย่างจำกัด ตรงนี้คือ วิธีที่จะ ชักชวนให้ผู้คนทั่วไปที่มาทำบุญ
กับมูลนิธิโรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็เป็นหลวงพ่อโสธรล่ะครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ระลึกถึงรุ่นเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
เป็นประธานทำกันในโบสถ์ ที่วัดหลวงพ่อโสธร
ก็ขอเชิญชวนครับผู้มีจิตศรัทธา แม้ว่าทราบอยู่ว่า เป็นนักโทษกระทำความผิด
คงจะมีคนจำนวนไม่มากที่มีจิตกุศลก็ลอง บริจาคให้กับทางมูลนิธินะฮะ
ซึ่งเขาจะเอาเงินที่ได้รับจากการทำบุญ วัตถุมงคลต่างๆนี่แหละครับ
อย่างองค์นี้หลวงพ่อโสธรสวยงามมากครับ
เอาไว้กราบไหว้บูชาในราคาค่าเช่า สองหมื่นห้าพัน บาท
นอกนั้นก็เลยยังมีองค์เล็กองค์น้อยต่างนะครับตามราคานี้
ซึ่งเงินทั้งหลายเนี่ยเขาก็จะเอาไปซื้ออุปกรณ์ การแพทย์
ให้กับโรงพยาบาล ก็อย่าคิดมากครับ
วันนี้เขายังเป็นบัวใต้น้ำอยู่วันหนึ่งเขา ก็เป็นบัวพ้นน้ำ
กลับคืนสู่สังคมเป็นคนดีของสังคมต่อไปก็ขอเชิญชวนนะ
ท่านผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลาย บริจาคกันนะครับ
ถือว่าให้โอกาสกับคนที่ผิดพลาดในสังคมโดยเฉพาะก็ให้หมอให้พยาบาลเขามีเครื่องไม้เครื่องมือในการทำงาน
ช่วยเหลือเพื่อมนุษยธรรมต่อไปครับ วันนี้รายการชูวิทย์ตีแสกหน้าก็ขอลาไปก่อน

ชูวิทย์ตีแสกหน้า